เด็จพระสังฆราชมีพระบัญชาให้ทุกวัดทั่วประเทศนะครับ
พิจารณาจัดตั้งโรงทานช่วยเหลือผู้ประสบความยากลำบาก
ในช่วงที่เผชิญกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า
แต่อย่างไรก็ตามทรงให้คำนึงถึงการปฏิบัติ
ให้เป็นไปตามหลักสุขอนามัยด้วยนะครับ
สำนักเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชเปิดเผย
แล้วก็เผยแพร่ถึงหนังสือประธานพระดำริ
ให้วัดจัดตั้งโรงทานช่วยเหลือผู้ประสบความยากลำบาก
ในช่วงสถานการณ์โรคระบาดนะครับ
ซึ่งก็เป็นหนังสือที่ส่งถึงผู้มนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
มีใจความสำคัญบอกว่าสมเด็จพระอริยวงศ์
สาคตยามสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
ติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า
ซึ่งทวีความรุนแรงขึ้นอย่างกว้างขวางนะครับ
ส่งผลกระทบต่อสุขอนามัยการประกอบอาชีพ
การดำเนินชีวิตประจำวันและฐานะทางเศรษฐกิจ
ก่อให้เกิดความยากลำบากในหมู่ประชาชนที่มีรายได้น้อย
หรือว่าตกอยู่ในภาวะที่ต้องปรับรูปแบบ
ในการดำรงชีพอย่างกระทันหัน
พร้อมทั้งทรงพระดำริว่าวัดเป็นศูนย์กลางของชุมชน
คู่กับสังคมไทยมานานแต่โบราณตราบจนถึงปัจจุบัน
ไม่เพียงแต่เป็นที่พำนักของพระพิสุสามเณร
แต่ยังเป็นสถานที่สาธารณะและสถานสาธารณสงเคราะห์ของชุมชน
ควรที่จะให้วัดมีศักยะเพียงพอ
ที่จะอนุเคราะห์ประชาชนผู้ประสบความยากลำบากนะครับ
สมเด็จพระสังฆราชมีพระบัญชาโปรดให้พิจารณาสั่งการสำนักงาน
พระพุทธศาสนาแห่งชาติให้ประสานกับวัดทั่วราชอาณาจักร

จัดตั้งโรงทานช่วยเหลือผู้ประสบความยากลำบาก

ทั้งนี้ไม่ใช่การบังคับแต่เป็นการกำหนดแนวทางประสาน
ความร่วมมือโดยให้คำนึงถึงความพร้อมของแต่ละวัด
และขอให้ร่วมกับหน่วยงานทางการแพทย์ที่มีประจำแต่ละพื้นที่
ในการปฏิบัติจัดตั้งโรงทานและแจกจ่ายให้เป็นไปตามหลักสุขอนามัยค่ะ
ทางนี้นะครับก็ถือว่าไม่ใช่การบังคับนะ
แต่ว่าทางเรื่องของการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ประชาชนนั้นนะครับ
ทางวัดก็จะมีการสวดมนต์ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้